คุณผู้ชมเรายังอยู่ในเดือนแห่งความรักใช่ไหมคะ
เดือนแห่งความรักเราก็ต้องมาทายดวงกันดีกว่านะคะ
ว่าราศีใดค่ะเขาบอกว่าดวงความรักปังมากชนิดที่ว่ารถไฟชนกันเลย ซึ่งหมอไก่พอพาทินีบอกเราไว้แบบนี้คุณอุ้ย
เนื้อหอมรุนแรงมากภายในครึ่งปีนี้มีแฟนแน่นอน
ราศีนั้นจะคือราศีอะไรไปฟังเต็มเลยค่ะ

เขาเรียกว่าดวงความรักเนี่ยโอ้โหเจอจรัส

คนที่โสดมานานจนแบบว่าคานขึ้นสนิม
แบบว่าไม่คิดว่าโอ้จะได้ลงจากคานเนี่ย

หรือว่ามาในรูปแบบของเพื่อนอะไรอย่างนี้ทั่วไป
แบบว่าไม่คิดว่าคนนี้จะได้มาเป็นคู่ก็ได้มา

อีกราศีหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลยราศีกรกฎเรียกว่า
ดวงความรักเนี่ยในช่วงนี้เนื้อหอม
ก็คือในช่วงนี้อาจจะได้แบบได้กินติ่มซำบ่อย
เพราะว่าเพราะมีคนมาขายขนมจีบ

พื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า
มีคู่ยากต้องผ่านในเรื่องของความรักมาหลายครั้ง
หรือว่าต้องอกหักก่อนอกหักหลายรอบก่อนอะไรอย่างนี้
มีโอกาสที่จะได้พบรักแท้กับเขาสักที
ชาวราศีสิงศ์พื้นดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์เนี่ย

ก็จะมีคนเข้ามารักมาชอบเขาอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าในช่วงนี้มีโอกาสได้พบรักแบบจริงจัง

แต่ว่าถ้าสมมุติคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง
เพราะว่าเหมือนกับว่าความรักค่อนข้างที่จะจืดจางไปนิดนึง

อาจจะต้องบอกว่าหาเวลาให้กันมากขึ้น
หรือว่าอาจจะต้องแบบว่าซื้อของมาเตอร์ไพรส์คนรักไหม
ถ้าสมมุติว่าอยากจะไปไหว้ขอพรเรื่องของความรักนะคะ
แนะนำว่าไปไหว้พระตรีมุรติก็ได้นะคะที่ข้างตึกเอ็มพาย
หรือว่าถ้าใครจะไปทำบุญสมมุติว่าแบบอยู่ไกลไม่สะดวกที่จะมาที่กรุงเทพนะคะ
ก็ไปทำบุญด้วยของคู่ก็ได้ของคู่ของหวานของหอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เช่นในเรื่องของการตักบาทแล้วก็ใส่เป็นพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองลงไป
มีแต่คนดวงดีทั้งพี่แจ๊คทั้งพลอยเลย
การที่ดีติดตามเราแบบนี้เราก็มีความสุขแล้ว ค่ะ ไม่น่า เชื่อว่าคุณจะพูดได้แบบนี้อามงลงหนึ่ง